ประกาศผลโหวตไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพัน
จนมีแฟนเพลงทั่วทุกมุมโลก
เรียกได้ว่าปังแบบหยุดไม่อยู่
จนต้องยกให้เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ดึงดูดความสนใจจากผู้ฟังทั่วโลกได้เป็นอย่างดี
ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สอง